ไปค่ะ คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด เกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งคุณผู้ชมจู่ๆเนี่ยมีพี่คนนี้เขาเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแล้วเขาไปทำสิ่งสิ่งนี้บอกเลยนะทุกคนยืนงงเลยค่ะ

เข้าใจไหมว่าเข้าใจผิดกันตรงไหน

อันนี้คือเขาจะไปซื้อของมาป๊าบของของแช่เย็น

แล้วพนักงานถามว่าว่าเวฟไหมคะ

เขาก็เลย เขาก็เลยทำท่าเวฟ

ไม่ใช่กดไหลย้อนจะมาแด่วอย่างนี้ไม่ได้

อันนี้คือเป็นท่าเขาเรียกภาษาแบบว่าสับวัยรุ่นหรือว่าสับนักเต้นเขาจะเรียกท่าเว

คุณพี่เขาก็เลยเวฟเวฟเล็กเว็บใหญ่เวฟไปหมดเลย

น้องแค่ถามว่าเวฟด้วยไหมคะเวฟเลยไหมคะ
อย่างนี้คุณเคยซื้อไหมเวลาไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อนะ
เวลาสมมุติคุณจะซื้อใส่กงไส้กรอกอะไรอย่างนี้ ใช่
เวฟเลยไหมคะน้องอาจจะพูดผิด
ปกติถ้าน้องบอกว่าอุ่นเลยไหมคะ
เขาจะไม่เวฟ เขาอาจจะหาเสื้อขนาวมาใส่ก็ได้นะ
อุ่นเลยไหมคะ อุ้ย อุ่นไหมเล่า
ร้อนค่ะช่วงนี้ ค่ะ เออ อุ้ยตกอกตกใจหมดเลย